เบรกที่สามวันนี้เวลาผ่านไปไวมาก

บอกว่ามันขาดอะไรไป

แบบว่าเป้มาทั้งทีแล้วมันขาดอะไร

ก็สิ่งที่มันขาดนั้นนะคะแล้วรู้เลยว่าต้องเติมเต็มเข้าไปนะ
ตอนที่เราพูดคุยกับเป้เป้เป็นนักร้อง

เพราะฉะนั้นเราคุยมาแล้วถามคำถามมาแล้วสองเบรก
เบรกนี้จะจบรายการตามใจหน่อย
เป็นนักร้องก็ต้องร้องเพลงค่ะ

ร้องเพลงเก่งนะคะแต่งเพลงก็เก่ง

แล้วก็ไม่ได้แต่งให้วงตัวเองอย่างเดียวนะ

มีแต่งไปหลากหลายศิลปินของวงอื่นด้วย อ๋อ นี่
แล้วขายเพลงให้วงอื่นถูกกว่าวงตัวเอง

แต่เหมือนมันทำเหมือนลงทานนะฮะ
ทำงานเหมือนโรงทาน เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้วันนี้เลยอยากจะให้น้องเป้เนี่ยนะคะ
เลือกเพลงที่น้องเป้เนี่ยแต่งเองนะคะ
เป็นคนแต่งเองมาเล่นให้พวกเราฟังในรายการดีไหม ค่ะเอาดังนั้นขอกีตาร์ หน่อยไหม เพลงแรก เพลงแรกนี่เป็นเพลงของรุ่นน้องในในค่ายเราชื่อวง Helmet Heads นะครับวงนี้

บางทีคนคนที่คนเก่าๆคนนั้นเนี่ยบางทีแบบเราเราจบกันไปด้วยเรื่องที่เราไม่เป็นเรื่องอะ
บางทีเราไม่ได้อยากจะเลิกกับเขาแต่มันไปซะแล้ว
ตอนนี้เราทำได้แค่อย่างเดียวคือดูรูปเก่าแล้วก็แบบนั่งเสียดายนั่งเสียใจไป
และฉันก็รู้จะทำยังไงเธอคงไม่ย้อนมา
ภาพวันเวลาเหล่านั้น ฉันไม่อาจจะเลือนลบไป
มันคงจะดีถ้าในวันนี้ยังมีเธอข้างกาย
คงดีกว่ารูปถ่าย
ยิ่งมองมันเท่าไรยิ่งมีน้
กำลังจะกำลัง ไม่จะบอกว่าทำไม
ไม่เก็บไว้เองอะเพลงนี้ ถือว่าเป็น

น้อง โอ้ยหล่อเข้าไปอีก
จริงเพราะว่าเพราะว่าน้องเขาแบบเคยทำเพลงมาพักนึงแล้ว
แล้วก็แบบว่ายังไม่ได้แบบเป็นที่นิยมเท่าที่ควรอะไรอย่างนี้
เราก็เลยว่าอาศัยอาศัยในสิ่งที่แบบเราเราถนัดครับก็เลยแบบเออ

อันนี้อินสตาแกรมนะเพราะมากเนื้อหาดีมาก อีกอันนึงอันนี้ก็เป็นโซเชียลเหมือนกัน

ทุกสิ่งทุกอย่างของเขาที่แบบเออที่ที่เขากับเราจะหายหมด
เลย เอ่อ แล้วเพลงนี้แต่งให้ใครคะ
เสียใจอะเล่นเฟซบุ๊กไม่เป็น นี่ก็ไม่ค่อย
เล่นเหมือนกัน เออ นี่ก็เลยเป็นแบบ อันนี้จะเป็นประมาณว่าแบบ
เหมือนเหมือนเราจะไปขอโทษเขาจะเป็นประมาณว่า
ขอโทษที่ทำเธอเสียใจ
ฉันทำผิดไปแล้วจริงๆ
ทำพลาดไป
ก็ไม่รู้จะทำยังไงให้กลับมา
ความรู้สึกของเธอ
เจ็บเกินจะเยียวยา
ฉันเองเป็นคนผิด
ฉันไม่เสียน้ำตา
อาจจะเสียเวลา
แต่หากมันย้อนคืนเธอกลับมา
สัญญา เราชอบเพลงนี้

จะบอกว่าเมื่อกี้แบบฟังเพลงเรานึกภาพตามเรารู้เลยว่าเหตุการณ์มันแบบ มันเป็นยังไงอะ แม่หัวฟูมากเลยอะ แม่ตื่นเต้นเกินไปอะอาม่า แม่ผม แม่ แม่ ครับ เย้ เฮ้ยเราชอบอะแล้วเพลงนี้เราร้องได้ แต่ทำไมชอบแบบว่าเป็นแนวอก
แล้วก็คิดได้ใช่ปะ แล้วเป็นคนที่แบบเป็นคน
ที่ไม่ค่อยมีโชคเรื่องความรักเท่าไหร่ จริงจริงจริงๆคือ หรอ คือคือใครๆก็ชอบมองว่าแบบคือโดย
ภาพของเรามักจะแบบว่าดู bad ดูแบบดูดูเจ้า

รู้ว่าเธอคงจะไม่สนใจแต่ยังฝันไกลและยังคงหวังเอาไว้ข้างในแต่ใจว่า
รักของเธอจะมีฉัน แต่ก็รู้เป็นแต่
ไม่ได้ เมื่อเธอคิดว่าฉันไม่ใช่ ไม่เป็นไรแค่อยากจะขอมีเธอเรื่อยไป
หนีใจไปแสนนาน จะบอกว่าเพลงนี้มันกี่ปีมาแล้วเป้จำได้ปะ แปดปี แต่มัน ดังมากแล้วทุกครั้งที่ร้องไอเชื่อว่า ทุกคนก็ยัง แปดปี แปด เก้าปีแล้ว ดังมาก
ร้องตามแบบ เหมือน เป็นเพลงใหม่บ้า ไปแล้วอะไรอย่างงี้เลยใช่ ไหมเพลงต่อไป อันนี้ที่บอกว่าแบบว่า มันเ กิน ร้อยล้านวิวอะคุณ ฮะทำไม คุณนะหยุด ตั้งแต่ต้นรายการละทำเพลงเขา พัง ใช่ ใช่ ขอบคุณมากครับซิงเกิล ล่าสุดของเรา เกินร้อยล้าน ไซโย นาระ หยุดหยุด ยังไงเพลงเนี้ย เรา ชอบทำไมถึงไซโยนาระ แล้วมันให้ความรู้สึกเหมือนแบบมันเป็นการจบลงของความสัมพันธ์

ก็เลยใช้คำนี้ครับ ใช้คำนี้มาเริ่ม
ฉันว่าเราอยู่
ก่อนได้ไหม ก่อนจะสายไป ก่อนอะไรอะไรจะเปลี่ยนแปลง
คือไม่แปลกใจเลยว่าเขาไม่ว่าออกซิงเกิลไหนเขาก็ประสบความสำเร็จ

เพราะเขาแบบว่าทำออกมาจากใจแล้วก็เขียนเองแต่งเองอย่างนี้
ทุกครั้งที่ฟังครั้งแรกก็รู้เลยว่านี่วงไม้แน่

เราได้รู้จักอีกมุมหนึ่งของเขาแล้วแบบ

ได้เลย ใช่ใช่มันเหมือนมันเป็นส่วนผสมที่ลงตัว แบดบอยแต่อ่อนโยน
แต่ว่าน่าเสียดายวันนี้เวลาหมดลงแล้วคุณผู้ชมอยากจะชมย้อนหลังนะคะ
ก็เข้าไปติดตามได้นะคะที่เฟซบุ๊คแฟนเพจแม่บ้านประจันบานนะคะ
เรามีอินสตาแกรมด้วยนะคะแล้วก็พูดเลยนะว่าครั้งหน้าแขกรับเชิญจะเป็นใคร
รับรองเลยว่าเด็ดเหมือนกัน แต่วันนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะ ตื่นเต้น
ในรายการแม่บ้านประจันบานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี ค่ะ หยุด ก่อนเลยไหม สวัสดีค่ะฉัน ว่าเรา สวัสดีครับ
เวลาหมดลงแล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะ